ร้องได้ให้ล้าน

จะขอ ก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะ

ค่ะไม่รู้เหมือนกันค่ะหวาดเสียวเหลือเกิน
คำแบบอิอะมันเยอะเหมือนกันนะเพลงนี้นะ
เท่าที่ฟังอยู่เนี่ยเพลงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด

แล้วก็ร้องเรียกว่าเป็นเพลงเป็นเรื่องเวลา
นี่หัวใจเต้น ดูสิ ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับออกมานี่อย่างนี้เลยนะเนี่ย
ออกมานอกเสื้อแล้วนะเนี่ย นั่งก่อนไหมก่อนประกาศนี่นั่งก่อนไหมพักก่อนไหม นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน พักก่อนพักก่อน รู้รู้เลยว่า นั่งไหมบางนั่งเหอะไม่ไหว โอเค เพลงเร็วค่ะเพลงเร็ว
เหนื่อยมากนะฮะใจเต้นตุบหัวหอบเลย ตอนนี้นะคะ กดดันมากนะคะกลัวมากนะคะตื่นเต้นเหลือเกินนะคะขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี

บอกว่าร้องได้กันแล้วกันนะคะสู้ค่ะ
เพลงที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องเกลนะครับนักสู้ชีวิตของเราร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สี่นะครับ มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องเกล ร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ครับถูกต้องหมดทุกคำครับผม

ที

ภูมิใจในตัวเมียไหม นะ
ไปไหนอะ เขิน

ที่จะได้ประกาศว่าเกลคะรับแล้วค่ะหกหมื่นบาท

จากเพลงอมตะนิรันการของคุณสิรินทรานิยากร

วันนี้นะนักสู้ชีวิตของเรานะครับน้องเกล
เดินทางมาจนถึงเพลงที่สี่แล้ว
ต้องการไปถึงเพลงที่แปดต้องการสามแสนบาท
เพื่อจะสารฝันทุกอย่างให้เรียบร้อย
แต่ตอนนี้ได้ไปแล้วนะหกหมื่น
สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนจุดที่จะฟอกไตได้แล้ว
จากตรงคอด้านนี้นะครับก็จะเปลี่ยนมาทางด้านแขนซ้ายนี่
เพื่อความคล่องตัวแล้วก็จะ ปลอดเชื้อด้วย
ป้องกันการติดเชื้อนะครับตอนนี้ได้แล้ว
เกลชื่นใจขึ้นไหม

แม่โหทำงานได้เดือนเท่าไหร่สี่พันสี่พันกว่าบาทสี่พันกว่าบาท
ตอนนี้มีหกหมื่นก็ยังเหลืออีก
แล้วครั้งหน้ามาแปดหมื่นคุณป่า

ก็เจอกันในครั้งหน้าค่ะครั้งนี้เวลาหมดแล้ว
เกลจะได้ไปพักแล้วก็ไปทบทวนด้วยไปซ้อมมา
เงินทองมันไม่สำคัญที่สุดแต่มันก็จำเป็นนะคะ
และตรงนี้มีให้เท่าที่คุณทำได้
จำนวนหนึ่งล้านบาทอยากให้คว้าไปให้ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มาติดตามเป็นกำลังใจ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวหน้านะครับ
มาดูซิว่าเธอจะไปได้ถึงเพลงที่๘
หรือเกินกว่านั้นได้หรือไม่นะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

เพื่อแบ่งปันกำลังใจให้กันนะคะ
รายการเกมต่อชีวิตค่ะพี่เอชายา

ก็สงสารแม่

อะไรคือสายสัมพันธ์ที่ยังเหนียวแน่นในการที่ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้
ใจเขาใจเราคือว่าถ้าเราถ้าเราเป็นเหมือนเขามั่งแล้วเราจะรู้สึกยังไง
คือว่าผมสัญญาเขาไว้ไงว่าจะไม่ทิ้งเขา

ข้าวและยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย คิดฮอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถาม